กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมคะก่อนที่จะพาไปเที่ยวแหมเชิญชวนส่งไลน์กันนิดนึงวันนี้มาทักทายพูดคุยกันได้นะคะมีคุณผู้ชมถามมาว่าวันนี้มีอะไรกินบ้าง บอกเลยว่าดูให้จบแล้วจะรู้ว่าจะทำให้น้ำย่อยของคุณออกมาเยอะผิดปกติ แน่นอน ครับ อืมของ
กินเพียบเลยแล้วก็หลายคนก็ไลน์มารายงานว่าพื้นที่ของตัวเองนั้นสภาพอากาศเป็นอย่างไร
มีร้อนไหมฝนตก บางคนบอกร้อน
ถูกต้องแล้วนะคะที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยจริง
เอาล่ะคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยเดี๋ยวพาไปที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน

พาไปชมช้างเข้าถ้ำเสือ
เออเสือตัวเดียวเนี่ยอยู่ในถ้ำเดียวกันได้ไหมหลายตัว
ไม่ได้เสือตัวเสือ สองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้ใช่ไหม

เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะติดตามกันในช่วงของตลอดหาเรื่อง
มาแล้วเว้ยมาแล้ววะมาแต่ของเขาของเราไม่มาตะละลา แม่เสียงขบวนกลองยาวทำเอาบรรดานักท่องเที่ยวครึกครื้นรวมไปถึงดิฉันเองก็ต้องขอร่วมวงซะหน่อย
ก็เพราะว่าความน่ารักของเจ้าจัมโบ้ช้างน้อยแห่งหัวหินซาฟารี ก่อนพาคุณผู้ชมไปตะลอนหาเรื่องกันในวันนี้ล่ะค่ะ
ไม่ใช่แค่เพียงลีลาการยกขาสูงโยกย้ายใส่สะโพกของเจ้าจัมโบ้เท่านั้น แต่ยังโชว์ความทะเล้นจุ๊บแก้มสาวแบบนี้ล่ะค่ะ
ทำเอาใครหลายคนต้องหลงรักเจ้าจัมโบ้เลยล่ะค่ะ ชมความน่ารักของช้างกันไปแล้วไปดูตะลอนหาเรื่องที่จะพาคุณผู้ชมเข้าถ้ำ
เสือ แต่เสือที่ว่าก็คือเจ้าไลเกอร์ ตัวย้ายใหญ่ตัวนี้
มีลายเสือโครงจางและมีขนาดใหญ่กว่าเสือและสิงโตมาก
สร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก
และแล้วก็มาถึงเวลาที่ต้องเข้าไปลองสัมผัสเจ้าซาฟารีกันบ้างแล้วค่ะคุณผู้ชม

เพราะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
แถมเจ้าซาฟารียังมีความเชื่องน่ารักและเป็นมิตรกับมนุษย์อีกด้วย
เนื่องจากผ่านการดูแลและฝึกฝนมาตั้งแต่แรกเกิด
ซึ่งต้องอาศัยเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ
และระยะเวลาความอดทนในการเลี้ยงดูอย่างมากเลยล่ะค่ะ
นอกจากไลเกอร์แล้วก็ยังมีเสือขาวที่มีชื่อว่าเจ้าประกิม
มีขนสีขาวสลับกับลายเสือโครงสีน้ำตาลอ่อน

ชวนให้นักท่องเที่ยวต่างเข้าไปสัมผัส
พร้อมกับถ่ายภาพอย่างใกล้ชิด
หรือจะลองให้นมเจ้าไข่หวานลูกเสือขาวแสนสนตัวนี้
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎที่เจ้าหน้าที่แนะนำ

นอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์เสือโครงพันเบงกอ
ซึ่งเสือโครงทุกตัวได้ออกมาโชว์ความสามารถที่ถูกฝึกฝนมาอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นท่าสวัสดีแบบนี้
การเดินไต่เชือกเดินสองขาหรือจะเดินถอยหลัง

สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ที่เดินทางไปชมการแสดง
เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียบอกว่า
ประทับใจในการแสดงที่มีความน่าสนใจ
และถือเป็นประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวที่ดีด้วย
แน่นอนว่าใครที่ชื่นชอบความท้าทาย
และความแสนรู้ของเสือหลากหลายสายพันธุ

ก็สามารถแวะเวียนไปเที่ยวชมได้ที่หัวหินซาฟารี

ก็คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองพาน้องหนูไปเที่ยวกันได้
เห็นไหมคุณว่าเสือหลายตัวมันอยู่รวมกันได้
มันเป็นเสือที่เชื่องแล้วไม่ใช่เสือปงเสือป่า

อยากดูช้างเดี๋ยวจะพาไปดูเต็มกับข่าวนี้นะครับ
กับพิธีปัดรังควานช้างนะครับ
เพื่อให้ช้างและควานช้างนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
เขาบอกว่าทำมาสิบหกปีแล้วนะครับที่จังหวัดตรังครับ

เขาบอกว่าเห็นช้างอุจจาระ
อย่าอุจจาระตามช้าง นะคะ

เห็นช้างกว่า ยี่สิบสอง เชือกนะครับ
ควานช้างพาเข้ามาร่วมทำพิธีขวัญช้างประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ที่บ้านพักของนายเห็มเหมรัฐ

ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลในควรอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง

เหมและลูกหลานเนี่ยได้ทำติดต่อกันมาเป็นปีที่สิบหกแล้วนะครับ
และก็ยังสืบทอดไว้เป็นแห่งเดียวในจังหวัดตรัง
การทำพิธีจะเริ่มด้วยการอาบน้ำให้กับช้างเพื่อชำระสิ่งสกปรก
ก่อนจะพาช้างมายืนล้อมรอบตัวบ้านและจัดบุฟเฟ่ให้ด้วย

ละไม้ไม่ใช่บุฟเฟ่หมูปิ้งย่างแต่อย่างใด

นี่เป็นการจัดบุฟเฟ่ผลไม้ให้กับช้างได้กินกันอย่างอิ่มน้ำสำราญนะครับ
ต้นอ้อยเอ้ยกล้วยเอ้ยก็ต้องมี
ก็ต้องมีผู้ควบคุมช้างก็คือควานช้างเนี่ยขี่อยู่บนหลังช้าง
และคอยควบคุมช้างด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายเพราะว่าอากาศมันร้อนเล็กน้อยนะครับ
หลังจากนั้นหมอธรรมขวัญช้างจะนำน้ำมนต์พรมลงบนตัวช้างเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ก่อนจะทำการเจิมเรียกขวัญช้าง
เพราะเชื่อว่าเมื่อนำช้างไปทำงานในป่าอาจมีวิญญาณผีสางนางไม้ติดตามมาด้วยจึงต้อง
เป่าและเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับช้างทุกเชื่องครับ
เป็นข่าวที่แล้ว น่ารักนี่ชมช้างชมใบตองกับชนะก็ได้ตัวเท่ากัน ตัวเท่า ช้าง เลยเหรอ เออ อุ้ย มีคนถาม คำถามเราด้วยอะ อำเภออะไรมีคนน้อยที่สุด ว้ายจริงเหรอเราเรา ตัวเท่าช้างเลยเหรอ น่าจะเป็นแค่พอลูกช้าง พอแล้ว นะ เออ อำเภออะไรคนน้อยที่สุดเหรอ อำเภอที่ไม่ค่อยมีคนอยู่ อืม อืม มีชื่ออำเภอนี้ด้วยเหรอ ในประเทศคิดไม่ออกจริงๆเอ้า ที่ถามมาอย่าลืมมาเฉลยนะ
ไม่งั้นกลับไปคิดมากนอนไม่หลับอีก

เขาบอกว่าขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านหลายร้อยคนนะครับ
มาร่วมชมพิธีทำขวัญช้างกันอย่างเนื่องแน่น
และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีกรรมชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะ
พาลูกพาหลานลอดท้องช้างให้ครบสามรอบ
เพื่ออะไรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
สำหรับช้างที่ถูกพามาร่วมทำพิธีขวัญปัดรังควานนั้น
ก็มาจากหลายจังหวัดเช่นกระบีภูเก็ตสตูนและสงขลา
แต่ในพื้นที่จังหวัดตรังนั้นก็มีช้างเนี่ย
อยู่แล้วกว่าหนึ่งร้อยเชือกเลยนะครับ

มีคุณผู้ชมถามดิฉันว่าดิฉันไปเที่ยวคีรีวงมา

ได้คุณดิฉันไปเที่ยวนะคะคุณค่ะ โอ้ยไม่เป็นไร
ไปเอาแบบอากาศบรรยากาศเขาดี
ไม่อยู่ไงผมนั่งอ่านข่าวอยู่กับน้องนิวนาว

มากเดี๋ยววันจันทร์เราจะมาคุยกันนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พาไปหาอะไรแบบฮอตหน่อยดีไหม
ฮอตแบบว่า ร้อน อ๋อแบบว่าเผ็ดสุด แบบว่าแบบ เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย แบบเผ็ดเผ็ด
ควันขึ้นเลยไหม ถูกต้องดิฉันต้องถามคุณนะว่าเผ็ดควันขึ้น
เปล่าคุณนี่ เรื่องนี้ผมไปจัดการมาเองเป็นเรื่องราวของพริกขี้หนูที่มันผลใหญ่หน่อย
ปกติพริกขี้หนูมันก็จะเล็กเนอะ ถูกต้องแต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ดวงเศรษฐี
เขาบอกว่าคนที่ปลูกพันธุ์นี้ขายเนี่ยนะเศรษฐีรออยู่แล้วในโอกาสข้างหน้า
มีโอกาสจะได้เป็นเศรษฐีกัน ลองดูลองดูเดี๋ยวไปดูจากรายงานชิ้นนี้นะครับ ไปปลูกไหม
ในช่วงของมหาศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ์พาไปที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์

คุณผู้ชมครับ แล้วที่อยู่ข้างๆผมนี่ครับเจ้าของสวนพี่บุญมี โอ้สวัสดีครับ พริกเนี่ยเพียบเลย ช่วยบอกหน่อยว่าพริกพันธุ์นี้เนี่ยสายพันธุ์นี้ปลูกมานานแล้วหรือยังครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ปลูกปีนี้ปีแรกค่ะ ปลูกปีนี้ปีแรกแล้วผลงานมันเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ ลูกดกผิวสวยค่ะ ดียังไงเอ่ย ใช้เวลานานไหมกว่าจะเก็บเกี่ยวได้เนี่ย ไม่ค่ะ ปลูกสองเดือนเก็บเขียวได้ค่ะ
เดือนสามารถเก็บเขียวได้แล้วสี แดงล่ะ สีแดงก็ สามเดือน แสดงว่ารอบในการเก็บเกี่ยวผลผลิตมันใช้เวลาเร็วมากถูกไหม แล้วการปลูกล่ะครับปลูกให้มันได้ให้มันงามอย่างเงี้ยเรามีเคล็ดลับอะไรเอ่ย ค่ะ สีแดงก็สามเดือน กว่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมาปลูกแล้วมันปลูกยากปลูกง่ายยังไงมีอุปสรรคอะไรไหมครับ รับมาจากเจ๊ไตปลูกได้ทุกเมล็ด ไม่มีค่ะ ค่ะ เพราะเดือนเดียวได้ปลูกค่ะ แล้วรวมๆตอนนี้เรา มีกำไรแล้วก็ได้รายได้จากการปลูกพริกเก็บเกี่ยวพริกขายเนี่ยเท่าไหร่แล้วเอ่ยลองเล่าให้ฟังหน่อย
แสนกว่าบาทค่ะ ค่ะโอ้โหสองแสนกว่าบาทแล้วกับการปลูกพริกแล้วปลูกเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะ ที่ผมสงสัยนอกเหนือจากปลูกแล้วเนี่ยนะครับมันได้ชื่อเหมือนดวงเศรษฐีตามชื่อของมันเนี่ยรสชาติล่ะรสชาติมันเป็นยังไงเจ้าพริกเนี่ยมันแตกต่างจากพริกที่อื่นยังไงครับ ค่ะ ก็เผ็ดดีค่ะ ค่ะ ค่ะ เก็บง่ายค่ะ เผ็ดดี เผ็ดกว่าของที่อื่น แล้ว อืมเพราะงั้นต้องลองชิมดูใช่ไหม ลองสักคำดู เอาละเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ ค่ะ ค่ะ
ว่าพริกที่เขาว่าเนี่ยมันเผ็ดจริงไหมเขาบอกว่าเวลามันสุกเนี่ยมันจะหวาน
ไม่เชื่อหรอกลองกินดูก่อน
อือหือ ร้องเฮ้ยอย่างนี้หมายความว่าไง หวานไหมคะหวานค่ะ

โอ้ ก็ขออีกทีได้ไหม
ค่ะ ใครบอกว่าหวานอะ
เอาล่ะได้พริกมาเยอะแล้ว

ตำน้ำพริกค่ะแล้วก็ตำมะละกอ ค่ะ ครับ อืม

พริกสายพันธุ์ใหม่ที่สามารถปลูกได้เร็ว
แล้วก็มีรอบในการเก็บเกี่ยวได้เร็วมาก
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเป็นอย่างดี
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวผมขอฝากท้องไว้กับพี่บุญมี

ตำส้มตำค่ะตำมะละกอ
ตำมะละกอตำบะขุง

ใส่มันถึงได้รสชาติ พอใส่ นี่ อืม มะเขือเท

ใส่ไปทั้ง

เอาเอาไปกินหนักๆนี่ยัง อืม แซ่บอีหลี อร่อยเนาะ อร่อยอร่อย อืม เป็นยังไง

ส้มตำมาได้ทานกับพริกสดด้วย
เขาบอกว่าพริกเนี่ยพอมันสุกแล้วมันจะหวานจริงไหมคะคุณ?

สุกแล้วแดงเหมือนเชอรี่ เหมือนสตรอเบอรี่ มีคนมากระซิบข้างผมบอกคุณชนะลองทานสิเวลามันสุกแล้วมัน
จะหวาน กัดเต็มที่เลย ทานเข้าไปแล้วเป็นไง
เจี๊ยบ หวานจนแสบคอไปหมดเลย คุณเป็นคนเชื่อคนง่ายจริง เรียกง่ายๆว่าซื่อมาก

อร่อยมากต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ
วันหลังดิฉันจะไปทานบ้างนะคะขอบคุณค่ะ

มาขนาดนี้แล้วช่วงหน้าของกินมาเพียบมาแน่นเลยค่ะอดใจรอครู่เดียวจ้า